ทุกผู้ชมครับจักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจเนี่ย
เชื่อไหมว่าจะมีคนกล้าไปขโมย มีนะฮะที่อุดรธานีสายตรวจ ค่ะ
ไปตรวจในห้างสรรพสินค้าก็จอดจักรยานยนต์สายตรวจเอาไว้ที่ลานจอด

ทีแรกตำรวจตามมาถึงสถานที่ที่เขาเอารถจักรยานยนต์สายตรวจมาเนี่ย
เขาบอกรถพ่อเขาก่อนเลย นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับสพเมืองอุดรธานีนะครับ
ต้องไปล็อกตัวนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อบัณฑิตนะครับ
อายุยี่สิบหกปี จากนั้นก็จับกดลงพื้น เพราะว่าเรี่ยวแรงเยอะเหลือเกินนะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่บ้านหนองหัวหมูตะบนนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายสืบสวนเขาต้องตามไล่จับคนที่ขโมยรถจักรยานยนต์ตราโล่ของตำรวจสายตรวจสพเมืองอุดรธานีไป
นี่เห็นไหมฮะคันนี้นะฮะนี่อันนี้ไม่ใช่ตำรวจขี่นะ

นี่บัณฑิตพาไปขโมยจักรยานยนต์ตำรวจซะแล้วนี่ขโมยเสร็จก็ขับมาที่อู่แห่งนี้
ก็เลยตามมาเจอว่านายบัณฑิตขับรถมาที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้นะครับ
พอมาเจอตัวเนี่ยก็ให้การแบบวกวนนะบอกของพ่อเขามั่ง
บอกเดี๋ยวจะให้พี่เขาเป็นนักบิดบ้างสุดท้ายเนี่ยถูกจับตัวไปนะฮะ
ตรวจสอบพบว่ามีอาการเมาสารระเหย เมากาว
นี่เขาบอกจักรยานยนต์ของพ่อเขานะครับตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะ
ดำเนินคดีไปนะครับเบื้องต้นก็เคยพบว่าถูกจับคดีรักทรัพย์มาสองรอบแล้ว
คดีเสพยาเสพติดสูดดมสารระเหยอีกหนึ่งครั้ง
ล่าสุดครั้งนี้ก็ก่อเหตุอีกนะครับลักทรัพย์สินของทางราชการ